ร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มปลาชื่อดังนะคะคุณผู้ชมอยู่ย่านตรอกจันทร์ว่ากันว่าติดอันดับท็อปของเมืองกรุงเลย
จะเป็นร้านไหนอย่างไรติดตามในช่วงตลอด
คุณดูแล้วเนี่ยวัตถุดิบที่มาโชว์หน้าร้านครับโอ้ยบิ๊กบ้อมกันเลยทีเดียว
แล้วดูแต่ละอย่างค่ะวัตถุดิบหั่นมาสดกุ้ง ปลาหอย
อย่างเป็นทางการร้านนี้คือร้านข้าวต้มปลากิมโป้ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงแขวงวัดพระยาไกรเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
ที่คุณชนะบอกร้านดังเพราะเขาเปิดมาเจ็ดสิบปีแล้วไง

เปิดเบาเปิดดังแต่เขาก็ดัง

เออเพราะร้านนี้อร่อยเด็ดจริงเขาขึ้นชื่อเรื่องความสดนะคะ
มีลูกค้าเนี่ยไปยืนออหน้าร้านหรือบางคนก็โทรจองแบบเต็มอะ
ร้านบอกคิวเต็มตั้งแต่สี่โมงครึ่ง

สำหรับข้าวต้มปลามีให้เลือกหลายแบบเลยนะ

ว่าหมายถึงปลาเก๋าอะปลาเก๋าหรือเปล่า
แน่สดจริงเนื้อแน่นเด้งดึงเคี้ยวเต็มคำ

แล้วน้ำซุปนะบอกเลยว่าเป็นน้ำซุปที่เจ้มจ้น
เจ้มจนเพราะว่าทำจากกระดูกปลากล้างปลาไม่มีกลิ่นคาว
อย่างที่คุณชนะบอกปลากระพงก็ร้อยหนึ่ง
ส่วนใครชอบรสจัดก็ปรุงรสเพิ่มด้วยเต้าเจียวกับน้ำพริกส้มตำผสมเต้าเจียวที่เขามี

ใช่ ราคาบ้างไอ้หอยแมลงผู้เนี่ยนะคะ มีเป็นเมนูแมลงผู้ทอดด้วย
ราคาห้าสิบบาทหรือจะเป็นหอยนังรมทอดก็หนึ่งร้อยบาท

หอยทะเลรวมค่ะ๑๒๐บาทนะเอาแบบจุกกินอิ่มไปเลย
บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยระดับยางรถยนต์ยี่ห้อดัง
ระดับอะไรนะอะไรนะ
มิชลิน เอาร้านเปิดขายตอนเย็นนะคือห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครึ่ง
ให้เบอร์โทรเอาไว้นะให้ยังบอกแล้วกันเนอะ
บอกเลย ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สี่ หก หก ห้า หรือเข้าไปดูได้นะคะ
ไปลองสั่งกันดูไปลองทานที่ร้าน